มาดูเรื่องนี้คุณผู้ชมคะคือเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่เกี่ยวข้องตรงเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าที่ห้วยสาลา
เขาบอกว่าเขาไปลาดตระเวนแล้วปรากฏว่าไปเจอบุคคลต้องสงสัย
เป็นชาวต่างด้าวไปทำอะไร
คุณผู้ชมภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมคงจะงง
เอาไหนบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจลาดตะเวนแล้วไปเจออะไรอะ
คือทำไมเขามาขนไม้เหรอแล้วแบกอะไรอยู่อะ
ก็เขาแบกไม้ก็ไปลักลอบตัด ไม้มาแล้ว เจ้าหน้าที่บอกตัดใช่ไหม อ๋ อ
อะงั้นแบกออกไปเลยเพราะมันเป็นของกลางจ้ะเออ
เอาแบกมาแบบนี้อยากตัดดีนะก็ต้องแบกออกไปละค่ะ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่านะคะห้วยสาลาที่อำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษค่ะ
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มนะคะมอดไม้ชาวกัมพูชาได้สี่คน
ลักลอบแม้ลักลอบข้ามแดนไปเลยมาตัดไม้ชิงชัง
ไปแปรรูปเพราะอะไรจะส่งไปให้ในทุน
ทีนี้ทางด้านคุณสาธิตพันธุมาศหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยสาราบอกนะ
บ่ายเมื่อวานคือเขามีหน่วยเฉพาะกิจ
ร่วมกับศูนย์พิทักษ์ป่าที่สามไปลาดตระเวนกัน
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าตรงนี้นี่แหละนะคะ
ตรงตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์ที่ศรีสะเกด
ตรงนั้นมันห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาสักหนึ่งกิโล
ก็จะป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดนั่นแหละค่ะ
ทีนี้พอระหว่างลาดตระเวนโอ้ยแจ็คพอตเลยค่ะ
จังเจอสี่คนเลยโอ้กำลังตัดไม้กันใหญ่เลย
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมเลยไปคุมตัวจับได้สี่ราย
แล้วสี่คนที่จับมาได้คุณอุ๋ยเชื่อไหมอายุ
สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น โอ้ยเด็กๆอยู่เลย
ก็ใช่นี่ดูสิเนี่ยโอ้โหอายุก็น้อยนะคะบางคน
ค่ะ แล้วก็เลยตรวจยึดของกลางค่ะ
ก็เป็นไม้ชิงชันแปรรูปสามเหลี่ยมนั่นแหละค่ะที่เขาตัดมา
แล้วก็ยังมีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างที่เอาไว้ตัดไม้นะคะ

ก็ไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจของสพภูสิงห์ของศรีสะเกดเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแต่ก่อนออกต้องแบกไปด้วยนะจ๊ะ
อืมตัดมาแล้วก็ต้องแบกกลับไปเป็นของกลางให้เจ้าหน้าที่เขาด้วย
เออ ไม่รอดนะคะกลุ่มมอดไม้ลักลอบตัดไม้แบบนี้